ผู้ชมครับที่สงขลาเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปีมาร้องขอความช่วยเหลือ
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน บอกว่าถูกอดีตชายคนรักของเธอ
ซึ่งอายุเพิ่งสิบห้าปี เพิ่งใช้นาย นะ ส่งคลิป บอกมีถ่ายเก็บเอาไว้เนี่ยสามสิบกว่าคลิป อืม
จะเอาไปเปิดเผยถ้าไม่ยอมมาหาสุดท้ายเธอบอกไอ้ข่าวที่ออกมานะ
บอกว่าถึงขั้นเธอถูกรุมโทรม น้องผู้ชายคนนี้นี่บอกผมไม่ได้ทำขนาดนั้น
น้องผู้ชายคนนี้ให้ข้อมูลแบบหนังคนละม้วนเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
บอกฟังผมบ้าง นี่โรงเรียนจะไล่ออกอยู่แล้ว เผลอๆเดี๋ยวโดนขดงคดีอะไรขึ้นมายุ่งเลย
วันนี้เราเลยให้ฟังทั้งสองฝั่งนะฮะ เอาทางฝั่งของผู้หญิงก่อน
หญิงสาววัยยี่สิบปีคนนี้อยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะครับบอกว่าถูกอดีตแฟนนุ่มอดีตคนรัก
เป็นชายหนุ่มวัยสิบห้าปีที่เลิกกันไปแล้วคมคู แล้วเอาคลิปโป๊เปลือยตอนที่ยังคบกันอยู่เนี่ย
เผยแพร่ในโซเชียลด้วย นี่มีข้อคงข้อความต่างน้องเขาบอกมีหมดเลย
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยนะฮะ
สมมุติว่าน้องชื่อนิดหน่อยกันแล้วกันนะนิดหน่อยเนี่ยบอกว่า เริ่มเรื่องเลยเนี่ย
มันเริ่มต้นจากวันหนึ่งเธอไปกินเหล้ากับ โอชิสมมุตินะชื่อสมมุตินะก็คืออดีตแฟนหนุ่มวัยสิบห้าปี
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะวันนั้นไปกินเหล้าแล้วก็ได้เจอโอชินะ
มีเพื่อนอีกสองคนด้วยเป็นสี่คนแต่เธอเป็นผู้หญิงคนเดียว
เธอบอกคืนนั้นเธอเมาไม่ได้สตินะแล้วโอชิก็พาเธอเข้าห้องน้ำ
ถอดเสื้อผ้าถ่ายรูปถ่ายคลิปพาขึ้นห้องมีความสัมพันธ์อะไรกัน
มีการถ่ายภาพถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วย สุดท้ายเธอบอกมันก็เหมือนกับ
ก็เลยตามเลย เธอก็เลยตกลงคบหากับโอชิ
ก็เป็นแฟนอยู่ด้วยกันได้สักหนึ่งปีสองเดือนเพิ่งเลิกกันเมื่อสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
เธออ้างว่าก็โอชิเนี่ยไปมีแฟนใหม่ แฟนใหม่ชื่อฝ้ายนะ ก็ถือว่าคบซ้อนกับเธอด้วย
เธอก็เลยขอเลิกแล้วยังมีผู้หญิงคนอื่นอีกสองสามคน ส่วนตัวเธอเองก็ไปมีแฟนใหม่ชื่อดำ
จนต้นเดือนที่ผ่านมากรกฎาคมโอชิเนี่ยทั้งทั้งที่เลิกกันไปแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีใหม่
โอชิมีตั้งสามคนนิดหน่อยบอกมาตามหึงหวงเธอ
ตามไปทุกที่นะบอกต้องมาเคลียร์ถึงจะจบ
สุดท้ายเนี่ย บอกว่าจะเคลียร์ที่ไหนบอกต้องไปเคลียร์ที่รีสอร์ท
จนมีบาดแผลฟกช้ำเอาประทัดเอาไม่ขีดเอาถุงยางไปปลาใส่หน้าบ้าน
คือทำหลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งส่งข้อความมาข่มขู่
เพื่อให้เธอออกไปหาด้วยบอกถ้าไม่มาเนี่ย
จะเอาคลิปต่างที่เคยอัดกันไว้เนี่ยเอาไปโพสต์ประจานเอาไปเผยแพร่
ถ่ายไว้ตอนเป็นแฟนกันจะประจานให้เสียหาย
เธอบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าโอชิจะทำจริง ก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปหา
สุดท้ายเนี่ย โอชิไปตั้งกลุ่มในเฟซบุ๊กนะมีสมาชิกประมาณสิบคนได้
ในกลุ่มก็จะมีโอชิด้วย ซึ่งโอชิเองตัวเขาเองเนี่ยจะมีอยู่สามแอคเคาน์
แล้วก็เอาภาพเอาคลิปลับของเธอเนี่ยไปแชร์ นี่ฮะ อันนี้ที่นิดหน่อยเขาอ้างนะ
แล้วก็บอกว่าโอชิเนี่ยยังขู่ด้วยว่านี่ยังน้อยไปนะยังมีอีกยี่สิบสามสิบคลิป
จะประจานไม่มีที่ยืนในสังคมเลย เราก็ถามว่าโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย
คือเลิกกันแล้วอะไรต้องขนาดนี้นิดหน่อยบอกว่าก็โอชิเนี่ยไม่ยอมเลิก
ราวีตลอดอาจจะเพราะว่าเห็นว่าเธอเนี่ยมีรายได้เธอเป็นแม่ค้า
ขายบัวลอยขายของออนไลน์ด้วยส่วนโอชิเนี่ยยังเรียนอยู่อายุเพิ่งสิบห้า
มีอะไรเธอก็คอยซื้อให้หมดคอยดูแลตลอดเสื้อผ้ารองเท้าโทรศัพท์
มือถือพอเลิกไปอาจจะไม่มีเงินใช้ก็เลยอยากให้เธอเนี่ยกลับไปอยู่ด้วย
ตอนนี้เธอแจ้งความเอาไว้แล้วในคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็คมครู
แล้วเอาคลิปเธอไปเผยแพร่เป็นคลิปในเชิงอนาจารย์ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์
แต่นิดหน่อยเขายืนยันนะไอ้ข่าวที่ออกไปเนี่ยมันเกินเลยไปหน่อย
ว่ามีการลุมทรงลุมโทรมเธอบอกเธอไม่เคยถูกรุมโทรม
หนูกลับบ้านวันศุกร์ตอนช่วงบ่ายเย็นแล้วก็ถึงนี้
ถึงกลับบ้านปุ๊บแล้วก็พอมาวันเสาร์วัน
เขาก็ลงเหล่าเขาลงโพสต์ประจานหนูเนี่ย
ลงใต้คอมเมนต์แล้วก็หน้าเฟสหนูเลย

สมมุติว่าเราจะมีอะไรกันกับคนอื่นนั้นห้ามถ่ายคลิป
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมันจะผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ

พอเลิกกันไม่ดีเขาก็เอามาใช้ข่มขู่
ใช่ค่ะข่มขู่หนูทุกวิถีทางเลย
นี่คุณวิมลวันไปนั่งคุยกับนิดหน่อยนะฮะ
เธอบอกว่าเหมือนกับโอชิก็จะเอาคลิปเก่าเนี่ยมาแบล็คเมลเพื่อให้เธอเนี่ยออกไปหา
จะได้มีสัมพันธ์ด้วยอีกอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แต่เธอไม่ยอมก็เลยไปแจ้งความ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าข่าวเรื่องนี้เนี่ยตอนที่มีข่าวออกมาเนี่ย
มันออกไปถึงขั้นที่ว่าโอชินี่ไปรุมโทรม
ข่มขืนนิดหน่อยเขานะ
บางทีก็มีภาพมีหน้าโอชิเนี่ยเผยแพร่ออกไปด้วย
นี่ล่าสุดนี่ทางโอชินี่เขาบอกสถานศึกษาของเขาเนี่ย
รู้ข่าวแล้วเรียกไปสอบสวนเลยนะ
กำลังพิจารณาเลยว่าจะให้ออกจากโรงเรียนหรือเปล่า

วันนี้คุณวิมลวันก็เลยไปคุยกับลุงของโอชินะฮะ
ลุงบอกว่าความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเลย
เป็นเรื่องของหนุ่มสาวที่คบหากันแล้วมีปัญหากันก็เลิกกัน
ผู้ใหญ่ก็รับรู้รับทราบดี
ยังเคยเตือนหลานชายเลยว่าเอออายุเพิ่งสิบห้าอย่าไปจริงจังกับความรักมากนักนะ
เรามันยังเด็กไม่ต้องไปจริงจังเรื่องความรักมากนัก
จนกระทั่งเรื่องราวมันมาเกิดขึ้นตอนนี้นี่แหละ
ลุงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ผู้เสียหาย อ้างว่าเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมประมาณห้าทุ่ม
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะนิดหน่อยเนี่ยโทรมาหาโอชิให้ไปรับ
เพื่อจะไปบ้านอีกหลังนึงโอชิก็ขี่รถไปรับ
แต่เหตุการณ์หลังจากนั้นลุงบอกลุงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ยืนยันว่าไม่มีการลุมโทรมนะเพราะตอนนั้นเขายังเป็นแฟนกันอยู่
เป็นแฟนอยู่ด้วยกันเป็นปีเพิ่งเลิกกันไม่เท่าไหร่นี้เอง
ลุงโอชิบอกว่าที่ไปเสนอข่าวว่าเป็นการรุมโทรมทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียเสียหายมากนะฮะ
แล้วเด็กจะหมดอนาคตเอาด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องฟ้อง
สำหรับใครที่ไปทำให้หลานชายเขาเสียหายนะถ้าทำจริงเนี่ยไม่ปกป้องอยู่แล้ว
แต่บางเรื่องนี้ไม่ได้ทำลุงบอกมันเกินเลยไป
ครับคนที่รู้จักผมนะหาดใหญ่ก็ผมในท้องที่ใช่ไหมคนในลูกที่ใช่ไหมคนเขารู้จักผมหมดอะ
ไม่เคยไปทำร้ายอะไรฝ่ายหญิงนะนี่จะถูกสถานศึกษาเนี่ยพิจารณาอยู่จะไล่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ข่าวที่ออกไปเนี่ยมันเกินเลยมาก
โอชิบอกกับเราว่าเขายอมรับ
แต่มันก็เป็นลักษณะข่มขู่ว่าจะแชร์ภาพแชร์คลิปแต่ไม่ได้แชร์ นะ
นี่แหละไม่ได้มีแบบโอ้โหหลายสิบคนเลยไอ้คลิปโป๊ที่บอกมียี่สิบ
คลิปก็แค่ขู่ไม่ได้มีอยู่จริงด้วย เพราะไอ้ที่มีอยู่เนี่ย
มันอยู่ในมือถือของนิดหน่อยทั้งหมด แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
นิดหน่อยเนี่ยเป็นคนถ่ายทั้งหมดเลย ไม่เกี่ยวกับผมเลยโอชิบอก
อันนั้นเป็นรสนิยมส่วนตัวของนิดหน่อยเขา หลังจากเลิกกันเนี่ย
ไปตามระรานเขาหรือเปล่าโอชิบอกเปล่าเลย นิดหน่อยนั่นแหละมาตาม
กับแฟนใหม่แล้วเอาเรื่องเนี่ยไปประจานจนทำให้เสียหาย
หมดเลยแถมยังแชทมาขู่ว่าจะทำให้ชีวิตผมเนี่ยพังเนี่ยมัน
นี่ยังมาถูกกล่าวหาว่าถึงขั้นไปลุมโทรมเขาอีก

แต่วันนี้ครูเพิ่งเรียก อ่าเขาเรียกไปเขาว่ายังไงบ้าง เขาว่าเขา
แต่ว่านิดหน่อยเขาก็ยืนยันกับเรานะว่าเขาไม่ได้ถูกรุมโทรมอะไรนะ ค่ะ
ส่วนในข้อมูลที่ไม่ตรงกันเนี่ยก็ว่ากันตามขั้นตอนต่อไปก็แล้วกัน
เพราะเห็นนิดหน่อยเขาไปแจ้งความไว้เนี่ยเรื่องเอาครกเอาคลิปอะไรไปโพสต์ประจาน
แต่น้องก็ต้องดูเป็นแบบอย่างเลยนะฮะว่าบางทีเนี่ย
รักกันอะไรกันเนี่ย คือบางทีวัยมันเด็กเกินอะใช่ไหม

อย่างผู้ชายน้องผู้ชายเพิ่งสิบห้าเองอะนะ